อีกเรื่องหนึ่งที่เกริ่นเอาไว้เรื่องนี้หลายคนต้องฟังให้ดีเขาบอกว่า
จริงแล้วเงินไม่ใช่ตัววัดหรอกนะว่าเราจะคบใครหรือไม่คบใคร
แต่ที่แน่เงินอาจจะเป็นตัววัดได้ว่าเขารักเราจริงหรือเปล่า
เขาว่ากันว่ารางวัลที่หนึ่งทำคนเลิกกันมาหลายคนแล้ว

มีสาวใหญ่คนนึงมาปรึกษาทนายรณรงค์เลยนะคะเธอบอกว่า
อยู่กินกับแฟนฉันสามีภรรยามาสองปีแล้วนะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานาน แต่ไม่ได้

แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้าน เงินเยอะนะ โอ้โห

ก็ดีใจทั้งสามีทั้งภรรยาแล้วค่ะ
สามีเนี่ยเป็นคนเอาเงินไปขึ้นแล้วก็เก็บเงินทั้งหมดไว้แบ่งให้ภรรยาส่วนหนึ่ง
แล้วมีอยู่วันหนึ่งสามีบอกว่าเดี๋ยวขอกลับบ้านไปเยี่ยมแม่ หายไปเลยนะคะ
เยี่ยมแม่ไปแล้วไปรับไม่กลับมาเลยบล็อกเบอร์ติดต่อไม่ได้
ขาดการติดต่อทุกช่องทางเธอเลยมองว่าเอ๊ะแล้วลอตเตอรี่ที่เป็นของสองเราล่ะ
ใช่ฉันเป็นเธอบอกว่าเธอเป็นคนจ่ายเงินซื้อ
แต่สามีเป็นคนไปขึ้นเงินเลยต้องปรึกษาทนายเลยค่ะว่าเอาแล้วแบบนี้
เธอทำยังไงได้บ้างฟ้องได้ไหมเธอจะมีสิทธิ์ไหมเออใช่
ฟังกันหน่อยนะคะเรื่องนี้ผู้เสียหาย
บอกว่าแฟนนุ่มชื่อวรายุอายุห้าสิบเอ็ดปีรู้จักกันมานาน
แล้วก็ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่อยู่กินกันฉันสามีภรรยาเมื่อสองปีก่อน
ฝ่ายชายเนี่ยมีอาชีพขับรถแท็กซี่ส่วนเธอทำอาชีพขายเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ
ก็อยู่กินด้วยกันฝ่ายชายก็ขับรถรับส่ง
มีการใช้จ่ายกินอยู่ด้วยกันเอาง่ายก็คือ
อยู่กันเหมือนสามีภรรยาเลยค่ะแค่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสเท่านั้นแหละ
เธอบอกนะคะว่ารายได้หลักเนี่ยเธอเป็นคนหาเธอว่าอย่างนั้นนะ
กระทั่งปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ ทั้งคู่ไปทำบุญด้วยกัน
ที่วัดพระศรีอานอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
แล้วก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาห้าใบนางสาวนัทธนันอ้างบอกว่า
เธอเป็นคนจ่ายเงินซื้อแต่นายวรายุสามีเนี่ยเป็นคนเก็บลอตเตอรี่เอาไว้
ก็เรื่องปกติไหมก็ซื้อด้วยกันอะเนาะเธอเก็บละกัน
มันก็เรื่องปกติเธอก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกอะไร
จนกระทั่งเจ็ดกุมภาพันธ์ค่ะนายวรายุมาบอกว่า
ตัวเองเราถูกรางวัลที่หนึ่งนะงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์น่ะ
ห้าแปดเก้าสองสองเจ็ด ถูกสองใบได้เงินสิบสองล้านบาท
โอ้โหดีใจกันใหญ่เลย แต่ถูกตั้งแต่วันที่หนึ่งใช่ไหมคะ ค่ะ
สามีมาบอกเอาวันที่เจ็ดแล้วก็สามีก็เล่าให้เธอฟังด้วยว่า
พี่ไปขึ้นเงินมาแล้วนะที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ในวันที่สี่กุมภาพันธ์แล้วก็บอกภรรยาเลยบอกว่า
ไม่ต้องกังวลนะหนี้สินที่เรามีอะเดี๋ยวเรามีเงินใช้หนี้แล้วเออ
ฝ่ายหญิงก็โอ้ดีใจเลยนะคะก็อยู่ด้วยกันมาตามปกติเรื่อยนะ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ฝ่ายชายก็ให้เงินกับเธอ
เพื่อชดใช้หนี้สินจำนวนนึง แต่เงินรางวัลส่วนใหญ่เนี่ย
ยังคงอยู่ที่ฝ่ายชายนะคะจนกระทั่งหกพฤษภาคม
อยู่มาสองสามเดือนกว่าเหมือนกันนะค่ะหกพฤษภาคมค่ะ
ฝ่ายชายบอกว่าขอกลับบ้านเกิดที่สุโขทัยในวันวิสาข
บูชาได้ไหมอยากกลับไปเยี่ยมบ้านอะเธอก็เข้าใจอะเนาะ
อยากกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ก็ไปเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม
หายไปเลยหายเข้ากลีบเมฆไปเลยค่ะขาดการติดต่อ
เธอถูกบล็อกเบอร์โทรถูกบล็อกทุกช่องทางการติดต่อ
ติดต่ออะไรไม่ได้เลยเหมือนไม่เคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อน
บอกไม่รู้จะทำยังไงทำทุกวิถีทางแล้ว
เลยต้องตัดสินใจหาที่พึ่งค่ะมาหาทนายรณรงค์แก้วเพชรขอความเห็น
แล้วก็สิทธิ์ทางด้านข้อกฎหมายเพราะเธอรู้ตัวดีว่า
ไม่ได้จดทะเบียนเนี่ยเวลาสมมุติถ้ามีปัญหาอะไรกัน
เรื่องของสินสมรสมันแบ่งกันไม่ได้ ทนายรณรงค์เลยบอกว่า อืม
เรื่องนี้เนี่ยนะต้องตรวจสอบข้อที่จริงก่อน
แล้วก็ให้นางสาวนัทธนันคนนี้ไปรวบรวมพยาหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อจะดำเนินการแจ้งความฝ่ายชายเพราะคุณผู้ชมฟังดีดีนะคะ
อันนี้หลายคนเอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้เลยนะ ถึงแม้ว่าสามีภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
แต่ถ้าสามารถพิสูจน์ได้ว่าอยู่กินกันฉันสามีภรรยาจริง
แล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกลอตเตอรี่ จะต้องแบ่งให้อีกฝ่ายอย่างเท่าเทียมกัน
อันนี้ตามข้อกฎหมายนะคะ ฝากเอาไว้ค่ะ อืม
ทีนี้ค่ะมีข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวให้ไปดูภาพที่เป็นภาพสามารถยืนยันได้ว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งกันจริง
เขาไปขึ้นเงินกันมาแล้วจริงจริงนี่คือเช็คนะคะถูกรางวัลที่หนึ่งจริงจริง
ไปขึ้นเงินรางวัลกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจริงดูตัวเลขเงินค่ะ
สิบเอ็ดล้านเก้าแสนสี่หมื่นบาทถูกหักภาษีไปหกหมื่นบาทนะคะ
ในเช็คเนี่ยค่ะระบุวันที่ ก็คือวันที่สี่เดือนสอง
ก็คือเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามชัดเจนตรงตามที่นางสาวนัทธนันให้ข้อมูลเอาไว้
นี่นะคะ ทุกอย่างชัดเจนเป็นเรื่องจริงไม่ได้เป็นเรื่องแบบ
กุเรื่องขึ้นมาสร้างเรื่องสร้างอะไรอันนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง
อืมเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับนางสาวนัทธนันหรือแอดนะคะ
ที่บ้านพักแถวแถวบางขุนเทียนเธอก็ยืนยันว่าเงินที่ซื้อลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านเนี่ยนะ
เป็นเงินที่เธอควักออกมาจากกระเป๋าของเธอเองแต่ถามว่าเป็นเงินใคร
มันก็เป็นเงินที่ใช้จ่ายด้วยกันทำมาหากินมาด้วยกันเพราะว่าก็อยู่กินกัน
ฉันสามีภรรยา ถ้าจะให้พูดแบบแฟร์ทั้งสองฝ่าย
เธอก็บอกว่ามันก็เป็นเงินของทั้งคู่นั่นแหละ อืม
ก็ใช้ด้วยกันหามาด้วยกันก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่ด้วยกัน ค่ะ
หนึ่งกุมภาพันธ์ยังนั่งดูผลการออกรางวัลอยู่ด้วยกันเลยอืม
แต่วันนั้นน่ะฝ่ายชายไม่บอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอืม
เพราะว่าซื้อมาห้าใบไง ใช่เธอรู้แค่ว่าลอตเตอรี่ที่ซื้อเลขท้ายคือสองเจ็ด
ก็ไม่รู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งไง วันที่สองวันที่สามกุมภาพันธ์ทะเลาะกันค่ะ ใช่ อืม
ทะเลาะกันหนักมากจนฝ่ายชายหนีไปข้างนอกหกกุมภาพันธ์
ฝ่ายชายก็กลับมานะคะ กลับมาบอกเธอว่าเดี๋ยวจะพาไปจดทะเบียนสมรส
เธอบอกเออ ใช่เธอบอกแปลกอยู่ แปลก
มาบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งจริงไปขึ้นเงินมาแล้ว
แล้วก็ยื่นเช็คอันนี้ค่ะให้เธอดู วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
ชายมาลูบหัวเธอแล้วบอกเธอว่าเดี๋ยวช่วยใช้หนี้ให้นะ
บอกแบบนี้ วันที่สิบสองกุมภาพันธ์ก็พากันไปเปิดบัญชี ขึ้นเงิน
ชื่อบัญชีเป็นชื่อของฝ่ายชายสองบัญชี
เป็นบัญชีเงินฝากประจำฝากไปเจ็ดล้านบาท
บัญชีสะสมทรัพย์ทั่วไปฝาก สี่ล้านเก้าแสนสี่หมื่นบาท
จากนั้นฝ่ายชายถอนเงินออกมาให้อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ
ถอนมาสี่แสนบาทเอาไปใช้หนี้จริง
ไปถ่ายรถกระบะจากไฟแนนซ์สามแสนหกหมื่นบาท
แล้วก็ทำประกันรถหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แล้วก็ในเดือนกุมภาพันธ์เดือนเดียวกันนี่แหละค่ะ
ฝ่ายชายให้เงินหนึ่งแสนบาทอีกสองครั้ง
รวมเป็นสองแสนบาทบอกว่าอะเอาเงินนี้ไปลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวนะ

แล้วก็ให้ทำธุรกิจส่วนตัวอีกสองแสน
พอปลายเดือนมีนาคมก็ให้เงินอีกหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
บอกว่าจะไปลงทุนทำธุรกิจหน้ากากอนามัยช่วงนี้โควิดสิบเก้า ใช่
เธอก็บอกว่าอะ คืนให้สี่หมื่นบาท
รวมแล้วฝ่ายชายให้เงินทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ฝ่ายหญิงบอกว่า เจ็ดแสนสามหมื่นบาท
เป็นการรวมเงินที่ให้ทั้งหมดยังไม่ได้หักส่วนที่คืนไป
ที่เธอบอกคืนไปสี่หมื่นนะนี่นะคะ
ไปซื้อกันสองคนจริง เงินที่ซื้อเป็นเงินใคร ค่ะใช่
ก็เป็นเงินด้วยกันอะเงินเราเราจ่ายเงินเขาห้าร้อย
แล้วเขาก็ดึงลอตเตอรี่ไปเลย ตอนที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เขาก็ไม่บอกเรา ว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งตอนตรวจ
ดูถ่ายทอดสดเราก็ดูด้วยกัน วันที่ หวยออกปุ๊บสองสามก็เริ่มทะเลาะกัน
วันที่สองทะเลาะกันทะเลาะกันแรงแล้วเขาก็เก็บเสื้อผ้าไป
พอวันที่สามเขาก็เขาก็ไปขึ้นเงิน
เขาก็จะมายืมรถพี่นั่นแหละแต่พอดีรถพี่ซ่อมอยู่
พี่ก็เลยบอกไม่ได้ให้แล้ววันที่สี่ก็ไปต่างจังหวัดด้วยกัน
ไปงานบวชหลาน แล้ววันที่หก วันที่หกเขาก็เชิญที่จดทะเบียนสมรส
วันที่หกเขาชวนพี่จดทะเบียนสมรส ใช่พี่ก็ยังไม่รู้ว่าเขาถูกหวย
แล้ววันที่เจ็ดเขาก็เอาลอตเตอรี่มาให้พี่ดู ว่าเขาถูกหวย
เขาแค่ถ่ายในโทรศัพท์ไว้ชื่อเขาเขาไปขึ้นเงินเรียบร้อย
แล้วเขาก็ ไม่ได้แจ้งเลย ขึ้นเงินไม่ได้บอกเราไม่ได้แจ้งเราเลย
แล้วเขาก็มาจับหน้าผากพี่ว่าพี่กลับบ้านไปงานบวชวันที่เจ็ด
ก็บอกว่าเธอไม่ต้องเครียดแล้วนะ เดี๋ยวว่าจะใช้หนี้ให้หมดเลย
ที่ติดหนี้แบ็คลิสต์อะไรที่แบงค์จะยึดอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องเครียดแล้วนะเดี๋ยว เดี๋ยว
องแล้วจะพาคุณทำบุญ อืมนักข่าวของเราก็เลยถามเพิ่มนะคะเพราะว่าเธอพูดถึงประเด็นที่ว่าทะเลาะกับฝ่ายชาย
ทะเลาะกันแรง อยากรู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร
นี่เธอก็เลยบอกว่าอ๋อไอ้ที่ทะเลาะกันแรงแรงอะ
ทะเลาะกันเรื่องที่เธอบอกฝ่ายชายว่าเดี๋ยวเราจ่ายหนี้ค่าบ้านนะสี่ล้านบาท
ถ้าเราโปะหมดเนี่ยค่าบ้านสี่ล้านเนี่ยจะโอนชื่อให้เป็นฝ่ายชายเลย
ให้เป็นแบบเจ้าของบ้านเลย แต่ฝ่ายชายไม่ยอมประเด็นนี้ไม่ยอมอืม อะ
ก็เลยทะเลาะกันจนขอกลับบ้านที่สุโขทัยวันวิสาขบูชาพอดี
แล้วทีนี้แหละหายไปเลย ติดต่อไม่ได้เลย
ญาติพี่น้องของฝ่ายชายก็ติดต่อไม่ได้เลย
ค่ะเธอก็เลยบอกคุณศักดิ์สิทธิ์ทีมข่าวของเราว่าติดต่อไม่ได้จริง
น้องศักดิ์สิทธิ์ลองโทรไหมล่ะ ลองติดต่อดูไหมล่ะ
ใช้เบอร์อื่นโทรซิเผื่อจะรับ
ไม่ได้เนี่ยก็ลองโทรดูติดต่อไม่ได้เลย
โทรไปก็ไม่รับสายไม่อะไร ไม่เออพี่น้องเขาโทรยังไม่ได้เลย
อืมพี่โทรตอนเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละ อืม เนี่ยโทรหาพี่ไม่คิด
พี่ไม่คิดอยากได้ของเขาหรอกจริงแต่ว่าเออคนเรามันอยู่ด้วยกันอะเนอะ
ซื้อก็ซื้อด้วยกันแล้วลอตเตอรี่เขาเอาไปพี่ก็ไม่รู้ว่าเลขข้างหน้าเป็นเนี่ย
เลขค่ะ เขาไม่เขาบอกไม่ให้พี่เลย
มีเงินทุกคนมันก็เปลี่ยนไงนิสัยเขาก็จะเปลี่ยนขึ้น
เขาก็จะว่าเราคือเขาจะพูดอะไรเขาก็บ่นเราก็เงียบไง
คือพี่ก็เข้าใจแหละเนาะว่าคนมีเงินอะไม่ว่าใครอะ
ทุกคนมันก็เปลี่ยนหมดแหละไม่ได้ทะเลาะเรื่องเงินที่เขาได้นะ
ทะเลาะกันเรื่องบ้านเรื่องบอกไม่เป็นไรพี่ถ้าพี่ไม่ซื้อบ้านให้หนูหนูไม่ซีเรียส
เงินของพี่แล้วแต่พี่สบายใจแล้วกัน
อืม อยากให้อยากให้เอาเงินเข้ามาซื้อบ้านเหรอ? พี่
ใช่คือพี่ไม่อยากติดแบ็คลิสต์ไงแต่บ้านพี่ถ้าซื้อเสร็จพี่ก็ต้องโอนให้เขาอยู่แล้วถูกไหม
เงินอะมันก็เงินด้วยกันเมื่อก่อนก็ใช้เงินด้วยกันถึงว่าพี่ไม่ได้ใช้เงินแต่เขา
พี่ก็ต้องเป็นคนให้เงินเขาอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ต้องมี
ส่วนได้ส่วนเสียอยู่แล้วแต่ว่า เขาก็เฉยไปเลยเขาก็ไม่ได้คิดอะไรให้พี่เลย
พ่อแม่พี่ก็ไม่เคยอยากให้มีปัญหาเรื่องฟ้องกันอยู่แล้ว
เขาบอกช่างมันเหอะลูกแม่ไม่อยากได้เงินหรอกแม่อยากได้ชีวิตลูกสาวแม่กลับมา
แต่จริงคุณถูกสิบเอ็ดล้านมันเห็นแก่ตัวไปไหม
เงินตั้งเยอะตั้งแยะกับที่เราอยู่ด้วยกันเมื่อก่อนคุณมาคุณก็ไม่มีอะไรถูกไหมอะ
ก็มาใช้เงินกับเราอยู่แล้วเพราะเขาขับแท็กซี่แล้วแท็กซี่เขาหมดก็ใช้เงินกระเป๋าเดียวกันอยู่แล้วอะ

เออมาบอกเดี๋ยวโทรให้ดูเลยลองโทรกันแบบดูจัดเลยว่ามันติดต่อไม่ได้จริง
คือเธอก็บอกว่าอยากให้ฝ่ายชายเห็นใจ เพราะเงินที่ซื้อลอตเตอรี่เนี่ย มันเป็นเงินที่หามาด้วยกันใช้ด้วยกันเธอก็อยากจะได้ส่วนแบ่ง
คือไม่ได้อยากจะได้โอ้โหได้ส่วนแบ่งเพื่อที่จะสุขสบายร่ำรวยอะไรนะคืออยากได้ส่วนแบ่งเพื่อไปใช้หนี้

เนี่ยค่ะอยากได้รถกระบะคืนด้วย

อืมถ่ายถอนรถกระบะเสร็จแฟนหนุ่มเอารถกระบะไปด้วยไงไม่ได้ทิ้ง รถไว้ให้เธอนึกออก ปะ โอ้โฮ
เออเอกสงค์เอกสารอะไรเอาไปหมดทุกอย่างเป็นชื่อฝ่ายชายหมด
คือเธอบอกว่าไม่ได้อยากจะฟ้องร้องให้เป็นเรื่องเป็นราวต้องมาดำเนินคดีอะไรกัน
แต่เธอแค่อยากให้เห็นใจเธอหน่อยคนเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเคยลำบากมาด้วยกัน
แล้วนี่ก็คือทิ้งหนี้เอาไว้ให้เลยนะเพราะบ้านยังผ่อนไม่หมดถูกไหม

หวังว่าหวังว่าจะเป็นแค่การทะเลาะและงอนกันและหวังว่าสามีจะกลับมาหาเธอนะ

หวังว่าจะกลับมาแล้วก็ต้องนึกถึงตอนเคยลำบากมาด้วยกัน